และสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างพี่ตายเพ็ญพักนะคะ
ก็ออกมาเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยสวมใส่สายรัดข้อมือสีเหลือง
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีนะคะสำหรับการเชิญชวนชาวไทย
มาร่วมกันสวมใส่สายรัดข้อมือสีเหลือง
เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมความกระตันยูกะตะเวทีในสังคม

ในโครงการสายรัดข้อมือสีเหลืองจะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป
นอกจากนั้นแล้วนะคะโครงการนี้ยังถือเป็นการร่วมถวายพระพร
เนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยค่ะ
ซึ่งนักแสดงมากความสามารถอย่างตายเพ็ญพักสิริกุลนะคะ
มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ประชาสัมพันธ์โครงการ
ในการจัดทำสายรัดข้อมือสีเหลืองจำนวนหนึ่งล้านชิ้น
สำหรับจัดจำหน่ายและนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด

เพื่อโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็มีเนี่ยค่ะ wristband ตัวใหม่นะคะ

ก็จะเขียนคำที่พี่คิดว่าเป็นคำที่คนไทยทุกคนได้ยิน
ก็จะมีความรู้สึกปราบปลื้ม
เขียนคำว่าจะเป็นลูกที่ดีของพ่อตลอดไป
คือเราอยากจะมีสัญลักษณ์อะไรอย่างหนึ่ง
ที่ ใครเห็นแล้วจะได้รู้จะได้นึกถึงว่า
สีแบบนี้ใส่แบบนี้แสดงถึงอะไร

เราจัดจำหน่ายทั้งหมดนะคะหนึ่งล้านชิ้น
หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ย
โครงการนี้ก็จะมอบเงินให้กับมูลนิธิพระดาบทค่ะ
ร้านในอิน แล้วก็ไปรษณีย์ทุกสาขา
ค่ะก็ช่วยกันนะคะเพื่อเราจะได้เอาเงินทั้งหมด
ที่เรา ขายได้แล้วเนี่ยถวายให้กับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรากับเพื่อเด็กๆต่างจังหวัดนะคะ
น้องที่ ไม่ไม่มีโอกาสได้เรียนจำหน่ายหนึ่งร้อยบาทค่ะ